ในการเปิดรับสมัครสอสอแต่ละพื้นที่ทั่วไทย
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยากันก่อนนะคะ

คือผู้ชายอายุสักประมาณสี่สิบปี

แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กะว่าจะกลับบ้าน
แต่ระหว่างทางเขาโดนยิง

พยายามฝืนใจขับต่อค่ะมาเสียชีวิต

ทีนี้ถามว่าประเด็นเรื่องของการสังหารครั้งนี้เนี่ย

พบยาบ้าในตัวผู้เสียชีวิตห้าเมตร
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็น
เรื่องของเหตุการณ์เฉพาะหน้าคืออาจจะไป
ทะเลาะวิวาสกระทบกระทั่งกับใคร

ผู้เสียชีวิตก็คือนายสมานธรรมสุนทรา

ถูกไล่ยิงขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์

ภายในบ้านทาวน์ฮาวส์สองชั้น
ตำบลบางกระสั้นอำเภอบางปะอิน

ไปพบยาบ้าห้าเม็ดแล้วก็เงินสดสองร้อยบาท

ยังไม่สามารถตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้นะคะ

จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะตอนนี้

ชุดสืบสวนสอบสวน

มาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ

ก่อนเกิดเหตุผู้ตายก็คือนายสมาน

ดื่มสั่งสรรค์กับเพื่อนภายในซอย

ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์

สังสรรค์กับเพื่อนภายในซอยบ้านค่ะ
คือพอได้ที่สักพักหนึ่งแล้ว

กะว่าจะไปนั่งดื่มกินกันต่อ ที่ เปลี่ยนวง
บริเวณท่าเรือขนส่งสินค้า

ก็ขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละค่ะกลับบ้าน

นายสมานถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตนะคะ

เนื่องจากเพื่อนผู้ตายเล่าแบบนี้

เป็นคนที่ดื่มสังสรรค์แล้ว
ก็คือพอน้ำเมาเข้าปากแล้วเนี่ยนะคะ

เป็นคนอารมณ์ร้อนขึ้นมาในบัตรดน

กับใครหรือเปล่าระหว่างเดินทางกลับบ้าน
จึงถูกคนร้ายยิงเสียชีวิต

นี่นะคะรองผู้การจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็บอกว่า
คือล่าสุดค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
กำชับให้ติดตามแล้วก็เร่งคลี่คลายคดีนี้ให้เร็วที่สุด
เพราะคดีนี้ชาวบ้านในท้องที่แล้วก็ประชาชนคนทั่วไป
ก็ให้ความสนใจแล้วก็ถือว่าคนร้ายเนี่ย
ก่อเหตุอย่างอุกอาจไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองนะคะ
สืบสวนลงพื้นที่ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ผ่าน
เบื้องต้นค่ะไปพบเบาะแสก็คือการใช้เส้นทางดังกล่าว
แต่ตอนนี้ถามว่าเปิดเผยรายละเอียดได้ไหมตำรวจบอกว่าก็ยังนะคะ
และยังคงต้องตั้งประเด็นเรื่องของการสังหารไว้สองประเด็นหลัก

สอง เรื่องของการขี่รถจักรยานยนต์กระทบกระทั่งกันระหว่างทาง
อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนร้ายยิงนายสมานเสียชีวิตค่ะ
เราได้วางแนวทางการสืบสวนไว้สองแนวทางครับ
แนวทางแรกก็คือ ที่เราเจอ ยาบ้าในตัวของ ผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นแนวทางที่อาจจะขัดแย้ง กับ เครือข่าย
แนวทางที่สองก็ประเด็นที่ ในลักษณะการขับขี่รถ
อาจจะเจอเหตุการณ์เฉพาะหน้า นะครับซึ่งระหว่างเดินทางกลับบ้าน
คุณผู้ชมค่ะรองผู้การพระนครศรีอยุธยา
บอกว่าใครที่เห็นเหตุการณ์ก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
รวมถึงใครที่พอจะทราบเบาะแสก็สามารถโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ได้นะคะ
ที่หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งเก้าหนึ่ง ค่ะ
เพราะว่ารองผู้การจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบอกว่าคือ
ผู้บังคับบัญชาก็คือผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ย
ท่านก็สั่งการลงมาว่าอยากให้จับคนร้ายได้ให้เร็วที่สุด
เพราะถือว่าเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา